ไปที่จังหวัดสมุทรสาครกันก่อนเลยค่ะคือตำรวจสภ.โคกขามเนี่ย
เขาไปเห็นพม่าเนี่ยเดินอยู่ข้างถนนนะคะเป็นแรงงานต่างด้าว
และปรากฏว่าไปขอดูบัตรก็ไม่มีก็คิดว่าอาจจะเป็น
แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองหรือเปล่าก็เลยมีการจับกลุ่มไปที่โรงพัก
แล้วตอนที่มีการจับกลุ่มไปที่โรงพักเนี่ยค่ะคุณ
เขามีการใส่กุญแจมือใช่ไหมคะปรากฏว่า แรงงานชาวพม่ารายนี้
ศีรษะไปกระแทกพื้นเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายบ้านคลองหลวงโคกขามหมู่ที่เจ็ด
ตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ผู้เสียชีวิตก็ชื่อว่านายจออายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยเราก็ไปสอบถามพูดคุยกับผู้กำกับสพโฆขาม
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิพงศ์สังแสง
บอกว่าหลังการชนสูตรศพจะส่งศพไปชนะสูตรอีกครั้ง
แล้วก็จะมีการสอบปากคำผู้ต้องหาอีกสามรายที่เหลือ
ซึ่งนั่งมาในท้ายกระบะของรถสายตรวจด้วยกัน
รวมถึงจะติดตามญาติของผู้เสียชีวิตมาให้ปากคำ
นำหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตมาแสดง
ส่วนตำรวจสายตรวจหนึ่งนายที่เป็นคนควบคุมตัว
ผู้ต้องหามาทั้งหมดแล้วก็เป็นผู้ขับรถสายตรวจด้วย
ตอนนี้ได้มีการมีคำสั่งให้เขียนรายงานเหตุการณ์ทั้งหมด

แล้วก็ใครผิดใครถูกเดี๋ยวว่ากันอีกที
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบต่อไปค่ะ